ทุกผู้ชมครับแม่มันก็เป็นเรื่องที่ประจวบเหมาะ
พอดีนะฮะหลังการประชุมคอรมอลวันนี้เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่นายมนตรี
ให้สัมภาษณ์บอกว่าได้มอบนโยบายให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่

คนจีนเข้ามาเนี่ยเขาต้องไม่มีปัญหานะ
เพิ่งฟรีวีซ่าให้เขาใช่ไหม ใช่ค่ะความจุดที่มันมีความสบายใจนะครับ ก็จะลงไป มีเรื่องของเออที่ให้มอนิเตอร์ชัดเจนว่า วีซ่าฟรี คนจีนเข้ามาต้องไม่มีปัญหานะครับ เรื่องของเออตรวจคนเข้าเมืองต้องให้อำนวยความสะดวกให้ดี แต่อย่าให้สะดวกเกินไป

ท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิต นี่ไม่รวมตัวเลขของคนเจ็บนะฮะที่ต้องตรวจสอบว่าเป็นคน
จีนด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าชาติไหนหรือว่าคนไทยกี่คนยังไง สองศพที่เสียชีวิตแน่นอนนะขณะนี้คือคนจีนหนึ่งในนั้นนะครับ
ซึ่งทางการไทยก็จำเป็นต้องเรียก สร้างความมั่นใจแล้วก็เรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมานะฮะพรุ่งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะประชุมกันอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ